ดูประเด็นเรื่องของคดีน้องชมพู่กันหน่อยนะคะโอ้โหวันนี้มีจะพูดว่ายังไงดีล่ะ
สังเวียนใช้คำนี้ได้ไหมคะหลายคู่หลายกลุ่มพันกันไปหมดเลยนะคะ
มีประเด็นเรื่องของลุงพลของแม่น้องชมพู่ให้ติดตามกรณีนายศิราเจนจาคะ
กับพลตรวจโทอำนวยนิมโน แล้วก็มีทนายตั้มกับปู่มหามุนี อ๋อกรรมธิการกฎหมาย
ซึ่งก็เป็นคนสนิทของลุงพลทั้งคู่อีกครับคือตอนนี้มันหลายมุมหลายด้านมาก
นายตั้มมีการออกมาโต้เรื่องของแสงซินโครตรอนต่างนานาด้วย
เดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไปทีละเรื่องนะคะวันนี้ลุงพลค่ะ
ไปสารจังหวัดมุกดาหารด้วยไปขอคัดคำร้องเพื่อจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่
ท่านผู้ชมครับคดีน้องชมพู่เนี่ยณขณะนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะบอกว่า
โอ้โหมีอะไรอีกเบื่ออะไรเหลือเกิน
นี่คือเรื่องของแง่กฎหมายข้อกฎหมายล้วนเลยนะฮะ อืม
เนี่ยวันนี้ยังลุงพลไปศาลเนี่ย ไปศาลเพื่อไปคัดคำร้อง
เพื่อจะเอาคำร้องนี้ไปฟ้องเจ้าหน้าที่ที่เป็นคน
ไปขอสารออกหมายจับตัวเองแล้วก็ไปดำเนินการจับกลุ่มตัวเอง
ครับ เออคือช่วงเช้าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอน
ช่วงเช้าก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ทั้งวันเลยเนี่ย
คือลุงพลเนี่ยตื่นแต่เช้าออกมาแล้วก็มีการออกมาทำกิจกรรมกับกลุ่ม
ยูทูบเบอร์แฟนคลับเขาอะค่ะก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเขาอะนะคะ
ครับจนสิบโมงก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายขึ้นก็บอกแค่ว่าเออตอบอะไรได้ก็จะตอบ
ไม่ได้ก็ไม่ตอบนะแล้วก็ขอไม่แสดงความคิดเห็น
เรื่องอุปกรณ์ซินโครตรอนตรวจเส้นผมเพราะว่าตอนนี้
หลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้ยันใช้ยืนยันว่ามั่นใจว่า
ลุงพลเนี่ยจะเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยก็คือไอ้เรื่องนี้แหละ
ลุงพลบอกไม่รู้จักเครื่องนี้ก็เลยไม่ขอแสดงความคิดเห็นก็แล้วกัน
แต่เดี๋ยววันนี้จะไปสารจังหวัดมุกดาหารไปขอคัดคำร้องเอาไปมอบให้กับทนายตั้ม
แล้วเดี๋ยววันพุธเนี่ยก็จะออกจากกกอกไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสกลนครเข้ากรุงเทพ
เพราะว่ามีนัดกับนายศิระ ส่วนกรณีเรื่องที่แม่น้องชมพู่เตรียมเปิดตัวทนายความสู้คดีเนี่ย
ลุงพลก็บอกว่าก็เชื่อมั่นในตัวทนายตั้มทนายสิทธานี่แหละ
เรื่องคดีก็ให้ทนายเข้าไปคุยกันในศาลก็แล้วกัน
ซึ่งสื่อก็แอบถามเหมือนกันนะคะว่าเออลุงดูเป็นมิตรขึ้นเนอะ
ช่วงก่อนที่ลุงจะโดนหมายจับเนี่ยลุงค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยยอมให้สื่อหลักสัมภาษณ์เท่าไหร่
แต่หลังดูยิ้มแย้มดูเป็นมิตรกันมากขึ้น
สวินขี่ม้าขาวใครล่ะ
นายมาช่วยฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ
ไม่ไม่รู้นะครับว่าเขาเกี่ยวกับทนงทนายเนี่ยผมไม่ทราบว่ามันคืออะไร
ครับทนายฝั่งจำเลยหรือฝั่งผมอะไรผมก็ไม่
ค่อยรู้เท่าไหร่ แล้วลุงพลรู้สึกยังไงบ้างคะที่
สำหรับผมเองผมก็ผมก็เชื่อมั่นในการทำงานของทนายฝั่งผม
ครับ ที่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง ประสบการณ์ ประสบการณ์ล้วนๆครับ
ที่ผ่านมาจะทำให้ต้องปรับปรับลุคอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
คือก็ต้องพูดน้อยลงเนาะครับ ตอบเท่าที่ตอบได้ครับ
ข้างหลังลุงพลนั่นปู่มหาหมุณีนะคะไลฟ์กับเขาด้วย
เดี๋ยวมีประเด็นของปู่มหาหมุณีอีกประเด็นนึง
เขาก็ไปตามติดชีวิตนายชัยพลอยู่
ค่ะเพราะว่าวันพุธที่เก้ามิถุนายนเนี่ยจะไปกับทนายตั้ม
ไปที่สภาผู้แทนรัศดรไปเข้าพบ
นายศิระ นายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ค่ะอ่าไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมเรื่องถูกออกหมายจับถูกดำเนินคดีน้องชมพู่อะไรเนี่ยแหละ
ใช่ส่วนบ่ายโมงวันนี้ค่ะบ่ายโมงวันนี้เนี่ย
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยค่ะแล้วก็น้าตายด้วยไปสารจังหวัดมุกดาหาร
ยื่นคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ลุงพลบอกด้วยว่าจะดำเนินคดีกับเจ้าพนักงานตำรวจที่ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
และตำรวจที่เข้าทำการจับกลุ่มแล้วนำจับกลุ่มแล้วนำตัวเขาไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สถานีตำรวจนครบาลปฐุมวัน
ก็อยู่ที่สถานีตำรวจเอ่ออยู่ที่ศาลเนี่ยประมาณสองชั่วโมงแล้วบ่ายสามโมงก็เดินทางกลับค่ะ ครับ
ระหว่างทางก็มีแฟนโครงแฟนคลับมารอรับนะคะ
ก็คาดว่าคงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปร้องเรียนที่คณะกรรมธิการกฎหมาย
ว่านายชัยพลเนี่ยเขามองว่าการออกหมายจับเนี่ยไม่เป็นธรรม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไปมอบตัว
เขาตั้งใจไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แล้วบอกว่าเป็นการจับตัวไม่ได้มอบตัว
จะส่งมาที่กกตูมท้องที่นะฮะก็ย้ำ
ฐานะว่ายังไม่มีการตัดสินว่าเป็นคนผิดแต่เป็นผู้ต้องหาอยู่นะคะ เป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เป็นผู้ต้องหาในคดีบุกรุกพื้นที่ของป่า ใช่ค่ะ

แต่เขาก็มีสิทธิ์จะต่อสู้คดีต่อไป

วันนี้นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่นี่ฮะ วันนี้ไปทำธุระในตัวเมืองสกลนครนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ เพราะว่าแม่น้องชมพู่บอกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยจำเป็นต้องมีทนายความเข้ามาช่วยเหลือทางคดีแล้วล่ะ นะคือคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ

มันทำให้เห็นว่าจำเป็นต้องมีทนายความมาช่วยเหลือแล้วแม่น้องชมพู่บอกว่าตอนนี้มีทนายแล้ว วันนี้แม่น้องชมพู่คุยกับเรานะครับ บอกว่าตอนนี้มีทนายความที่จะต่อสู้คดีในชั้นศาลแล้ว อยู่ระหว่างการเซ็นมอบอำนาจกัน วันที่เก้ามิถุนายนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เดี๋ยวจะเปิดตัวทนายด้วยการเดินทางไปมอบดอกไม้ให้กับทนายคนนี้ในตัวเมืองมุกดาหารซึ่งถือว่าจะเป็นการเปิดตัวทนายอย่างเป็นทางการ มั่นใจแล้วก็เชื่อว่าทนายความคน

บอกมาหลายคนก็คาดเดากันไปต่างๆนานา คือถ้าเปิดตัวเก้ามิถุนายนเนี่ย ตรงกับวันที่นายชัยพลจะไปพบ นายศิระเจนจาคะที่สภาเลย เพื่อขอความเป็นธรรมด้านคดี ค่ะ นายศิระ ใช่ค่ะ ค่ะ
แม่น้องชมพู่บอกว่า ต้องขอขอบคุณทนายความทุกคนที่ได้ยื่นมือเข้ามาแสดง เจตนาดีมาจะช่วยเหลือเรื่องคดีความรวมถึงนายบุญถาวรปัญญามณีโชติ ทนายความ ที่โพสต์ เฟซ บุ๊กส่วนตัว ว่า จะมาให้ กำลังใจในวันพรุ่งนี้ คือแปดเด็กคนหนึ่ง เสียชีวิตเดิน ทางไป ภูเขาหิน เหล็กไฟก็คงจะ เป็นไปได้ก็เป็นกรณีที่ว่าหลายคนว่าเป็นไปได้หรือเป็น ไปไม่ได้ผมก็ นะครับประเด็นสำคัญ คือมีการเผาศพ คนที่สูญเสียก็คือมิถุนายน ส่วน ทนาย ที่แม่น้อง ชมพู่ ได้ ติดต่อไว้ เรียบร้อยจะมา ช่วยเหลือ มาว่า ความให้
ตัวแม่น้องชมพู่เนี่ย ทนายไม่ได้ต้องการค่าจ้างอะไรเป็นการมาช่วยบอกว่าต้องการช่วยคนจน พร้อมกับยืนยันว่าตัวเองไม่เคยเปิดรับบริจาคเงินอะไรนะครับ และขอประกาศตรงนี้ด้วยว่าจะไม่มีการเปิดรับเงินบริจาค เดี๋ยวมีคนเห็นเปิดรับบริจาคแล้วจะเข้าใจผิดกันยืนยันว่าไม่มค่ะ ค่ะี ส่วนเรื่องต่างๆณขณะนี้ก็ถือว่าสบายใจขึ้น

ไม่ได้ต้องการสินจ้างรางวัลอะไรทั้งนั้นเป็นทนายที่มาช่วยคนจนแล้วก็
เรียกว่าไม่มีค่าจ้างนะคะสบายใจขึ้นค่ะทนายพูดให้เรามีกำลังใจ
ให้กำลังใจพวกเราทุกคนแล้วก็
เดี๋ยวรอเปิดตัวค่ะว่าจะเป็นคนทนายคนไหน คนไทยจะเชื่อมั่นเขาแค่ไหน คนไทยทุกคนรู้จักเขาค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูเก้ามิถุนายนนะฮะ ครับ ส่วนสิบสองมิถุนายนนี้นะครับมีรายงานว่านายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎร แม่บอกคนไทยทุกคนรู้จักเขานะคะ
จะมาที่บ้านกกอกที่มุกดาหารจะมาเยี่ยมครอบครัวของคุณแม่น้องชมพู่ นะ แม่น้องชมพู่บอกว่าก็ยินดีต้อนรับก็ถือว่ามีแขกมาเยี่ยมบ้านนะฮะ เพราะว่านายศิระเนี่ยวันนั้นเราไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้คดีน้องชมพู่เนี่ย คุณศิระก็บอกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ อืม ค่ะ นะ คือนายชัยพลหรือว่าทนายสิทธาจะมายื่นเรื่อง อืม
เรียนขอความเป็นธรรมเรื่องคดีอันนี้ก็ รับ เรื่องแล้วก็ตรวจสอบพิจารณาให้ตามขั้นตอน ส่วนแม่น้องชมพู่ถ้าคิดว่าไม่ได้เป็นความด้านคดีไม่มีความเป็นธรรมหรือว่ามันมีเรื่องไหนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเนี่ยก็พร้อมจะรับฟัง ก็เลยมีข่าวว่าคุณศิระอาจจะเดินทางไปที่บ้านกกอกหรือเปล่า ส่วนประเด็นเรื่องเค่ะ ค่ะ ครื่องซินโครตรอน ที่ใช้ตรวจเส้นผมที่เป็น

เรื่องเครื่องซิงโครตรอนว่ามันทำงานค่อนข้างแม่นยำค่อนข้างละเอียด แล้วก็มีหลายฝ่ายเหมือนกัน
มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้แล้วนะคะ

ใช้บอกว่ามีอนุภาคหรือสารประกอบในเส้นผมได้
แต่ไม่ใช่สิ่งที่เอามาใช้ระบุว่าเส้นผมนั้นเป็นของใคร
ส่วนใหญ่ที่ใช้คือใช้กว้างในระดับเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน

ไอ้สิ่งก้อนเหล่านี้มันคงได้รับสารจากสิ่งแวดล้อมเดียวกัน
ทนายตั้มบอกเข้าใจว่าการใช้ทำงานแบบนี้ทำได้
แต่ทนายตั้มบอกว่าไม่มีใครใช้มาพิสูจน์หรือยืนยันอะไรกันแบบนี้
เพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยเป็นคดีแรกในโลกเลยละมั้งที่ใช้ระบุตัวบุคคล
ซึ่งลุงพลเนี่ยกลายเป็นหนูทดลองในเรื่องนี้

และทนายตั้มก็ถามย้ำด้วยว่าคำถามที่ถามไปคราวก่อนเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่พบในเส้นผมเนี่ย
ตำรวจยืนยันได้ยังไงว่าเป็นของป้าแตน
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังตอบทนายตั้มไม่ได้เลย
พูดให้เข้าใจง่ายก็คือทนายตั้มเนี่ยกำลังจะบอกว่า
การตรวจด้วยซินโครตรอนไม่ใช่การระบุว่าเส้นผมที่ตรวจพบเป็นของใคร
เพราะฉะนั้นไอ้การตรวจเส้นผมป้าแตนหรือใครก็ตามในครอบครัวลุงพลด้วยซิงโครตรอนเนี่ย

มันบอกได้แค่ว่าถ้าเป็นผมที่มาจากคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ย
อนุภาคที่พบก็อาจจะคล้ายกัน

ตำรวจจะบอกว่าเส้นผมที่พบบนศพอาจจะติดตัวลุงพลไปแล้วไปตกบนจุดพบศพ
แล้วกล่าวหาว่าลุงพลเป็นคนผิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้
แล้วทนายตั้มก็ยังคงย้ำคำเดิมว่า
ตกลง ดีเอ็นเอที่พบในผมเนี่ย
ตำรวจยืนยันได้ยังไงว่านั่นคือผมของป้าแตน
ถ้าฟังจากทนายตั้มก็คือควรจะยึดเรื่องของ ดี เอ็น เอ เป็นสำคัญ

ท่านผู้ชมครับวันนี้นายศิราเจนจาคะ
ประธานคณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ของสภาผู้แทนรัศดร วันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่
พลตำรวจโทอำนวยนิมมโนอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการยุติธรรมเนี่ย
ได้ออกมาให้ความเห็นทางเฟซบุ๊กนะฮะ

บอกว่าการที่ คณะกรรมธิการของคุณศิระ จะให้นายชัยพลแล้วก็
ทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเนี่ยที่มายื่นเรื่องขอความเป็นธรรม
แล้วจะเรียกพบตร หรือว่าขอดูสำนวนการออกหมายจับอะไรต่าง
นานาในคดีของน้องชมพู่เนี่ย
มันจะเป็นลักษณะการเสียรู้ทนายความหรือเปล่า
ทนายความเนี่ยจะมาล้วงความลับในสำนวน คือสำนวนเนี่ย
มันควรจะไปต่อสู้กันในชั้นศาล แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นบรรทัศน์ที่ว่า
โอ้โหจากนี้ไปเนี่ยพอมีคดีอะไรทนายความก็มายื่นเรื่อง กับคณะกรรมธิการ
แล้วก็ต้องให้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนทำคดี
ว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือในคดีตรงนี้เนี่ย นายศิระถามกลับไปยังพลตำรวจโทอำนวยนะฮะ

แล้วถ้ายื่นแบบนี้ไม่ได้เนี่ยแล้วเขาจะใช้ช่องทางไหนในการขอความเป็นธรรม
โดยขอยืนยันว่าคณะกรรมธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ สามารถทำเรื่องนี้ได้
ที่ของกรรมการเนี่ยนะครับว่าจะโดนหลอกใช้หรือเป็นเครื่องมือนะ ผมถามว่า ประชาชนเนี่ยเขาไม่รับความเป็นธรรม นะแล้วก็เขาสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกลั่นแกล้งเขาหรือไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ย
ถ้าไม่ใช้ช่องทางกรรมาธิการการกฎหมายกับยุติธรรมสภาผู้แทนราษฎร จะใช้ช่องทางไหนครับท่านอำนวย
แล้วก็อำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกรรมาธิการสามารถทำได้
ทีนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับทางคดีนะคะแต่ว่าเป็นคนใกล้ชิดนายชัยพลหรือว่าลุงพลนะคะ
คือเดี๋ยวนี้เวลาเห็นลุงพลออกสื่อเนี่ยข้างหลังฝั่งซ้ายมั่งฝั่งขวามั่งจะเห็นปู่มหาหมุนีติดกล้องมาด้วยตลอดเวลา
เรื่องนี้ทนายตั้มอะค่ะเขาไลฟ์ไว้นะคะเมื่อวานนี้บอกว่า ปู่มหามุนีไปไกลหน่อยนะ
ถ้าอยากจะออกกล้องเนี่ยช่วยดูที่ดูเวลาดูอะไรด้วยผมไม่ชอบเป็นความไม่ชอบส่วนตัวนี่ทนายตั้มบอก
เพราะว่าปู่มหาหมุณีเนี่ยไปต่อว่าผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ทนายตั้มเขาเคารพมากแล้วก็ใช้คำหยาบคาย
อย่างวันนี้วันที่ออกมาตอนหน้าศาลที่ได้ประกันตัว เราทำลูกศรไว้ให้เนี่ยจะอยู่แถวเนี้ย ค่ะ อยู่เนี่ย
ไม่ซ้ายก็ขวาไม่ขวาก็ซ้ายแต่อยู่ใกล้อะค่ะ
นายตั้มเนี่ยถึงขั้นไลฟ์บอกว่าวันนั้นเนี่ยผมไม่ไล่ก็ดีแล้วนะ เออ
ผมเห็นแล้วล่ะ นี่ นี่ ทนายตั้มไม่มองหน้าเลยนะ
ตอบโต้ปั๊บเหมือนกันเอาลองดูค่ะ เห็นมีปู่มุนีนะครับไปไปว่าป้าป้าบุหลันนะครับ ซึ่งเป็นป้าที่ผมเคารพนะครับ ไปว่าด้วยคำหยาบคายนะครับ
ก็เตือนไว้เลยนะครับว่าเดี๋ยวอาจจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็เวลา ลุงพลออกหรืออะไรออกเนี่ย
ปู่จะไปไม่มีปัญหานะครับ จะไปกับลุงพล
แต่ถ้าเกิดผมอยู่ด้วยเนี่ยนะครับไม่ต้องมาใกล้ผมนะครับ
เพราะว่าผมไม่ชอบนะครับคนแบบนี้นะ
มาว่าคนที่ผมเคารพนะครับ
แล้วยังจะมามาตามมาใกล้ๆผมเนี่ยวันนั้นนะครับ
ออกสื่อเนี่ยผมไม่ไล่ต่อหน้าสื่อก็บุญแค่ไหนแล้ว นะครับ
ถ้าอยากจะออกสื่ออยากจะอะไรนะครับ
อยากได้ซีนนะครับให้รู้จักนะครับกาลเทศะนิดนึง นะครับว่า
จังหวะนั้นเขาทำอะไรกันไม่ใช่ว่าอยากจะออกทีวีอยู่ทุกรอบนะครับ
แล้วผมไม่อยากจะยืนคู่ด้วยครับผมบอกเลยนะไม่
อยากจะมาอยู่ใกล้ๆให้ภาพมันติดนะครับ
ถ้าเกิดจะอยากออกสื่อกับลุงพลไปตอนลุงพลครับ
แต่ตอนผมอยู่อย่ามาอยู่ใกล้ผมไม่งั้นผมจะไล่ต่อหน้าสื่อนะครับ
ผมวันนั้นผมมองด้วยสายตาน่าจะรู้แล้ว
พี่ทนายตั้มปกนะครับปกป้องสิทธิ์นะครับของป้านะครับ
ทนายตั้มโอเคปกป้องได้ครับแต่ก็ขอให้เพียงคือเห็นถูกเห็นผิดให้ผมด้วยนะครับ
เพราะว่าคนของนะครับพี่ตั้มเนี่ยเอาเอาภาพผมไปโพสต์ในกลุ่มนะครับ
และผมแคปไว้หมด ถ้าคนจนอย่างผมเนี่ยนะครับและเป็นทนายพี่ทนายตั้มเป็นคนชื่อดัง และผมต้องผิดเนี่ยนะครับ
คือคนจนทำอะไรต้องผิดใช่ไหมคนที่ไม่มีความรู้ทำอะไรต้องผิดใช่ไหมโอเคผมจะยอมให้
หมายสารจะออกเมื่อไหร่บอกผมด้วยนะครับแค่นั้นแหละแต่ผมขอว่าให้นะครับจบสิ้นคดีลุงพลก่อนได้ไหม
เพราะผมรู้ว่า เอฟ ซี ประชาชนเนี่ยนะครับชอบท่านนะครับผมไม่กล้าไปแตะท่านหรอกนะครับเดี๋ยวกลัวจะไปแปลกเปื้อนนะครับ
ผมเป็นเด็กน้ำคำนะครับไม่ได้ถูกปั้นนะครับมาด้วยการศึกษาชั้นสูงนะครับแต่ผมก็นะครับรักชีวิตรักสิทธิ์ของผมเอง
จะถามว่าไม่รู้กาลเทศะต้องถามก่อนว่าผมโดนอะไรมานะครับ ต้องถามก่อนว่าผมโดนอะไรมา
นี่ ชัยรัตน์ยอดพรหมนี่ชื่อนามสกุลจริงเขานะ นายชัยรัตน์นามสกุลยอดพรหม นี่ค่ะ ค่ะ ชื่อ คือปู่มหามุนีที่เราคุ้นเคยกันในหน้าข่าวนะคะ
เมื่อก่อนก็เป็นร่างทรงร่างเซิงอะไรของเขาเนี่ยประมาณนั้น ก็เป็นหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะนักร้องก็เป็นอะไรก็เป็นผู้ต้องหาก็เคยเป็นมาแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ครับ ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์นะคะเป็นแล้ว ก็เป็นเป็นคนใกล้ชิดลุงพลคนนึงก็แล้วกันอะเพราะว่ายืนใกล้กันตลอด ทีนี้วันนี้ค่ะ พอลุงพลให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วปู่มหามุนีก็อยู่ด้วยอย่างที่เราเห็นเมื่อตอนช่วงก่อนหน้านี้ ที่เหมือนไปยืน ไลฟ์ YouTube อยู่ข้างหลังนะคะปู่มหามุนีบอกขอชี้แจงหน่อยก็แล้วกันนะ ว่าอะตัว ครับ อยาก ให้ นะครับ

เพราะอสูรควรจะอยู่ในที่ของตัวเอง ครับ อสูรในที่นี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครนะคะ แต่
ปู่มหาหมุณีก็บอกว่าก็คงจะไม่ต้องเคลียร์
ใจกับลุงพลและทนายตั้มหรอกพร้อมรับผิด
ทุกอย่างชีวิตเคยติดคุกไม่เป็นไรหรอก

เมียผมลูกผมท้อง
แต่เมียผมบอกว่าไปเถอะนะครับไปให้กำลังใจ
ลุงหน่อยผมก็บอกโอเคนะครับก็คือมารับ
ลุงนะครับกลับบ้านเท่านั้นไม่ได้มีเจ
ตนาที่จะไปแย่งซีนท่าน
แล้วก็ต้องกราบนะครับขอประธาน

ก็คืออวตารนะครับที่มันเป็นชื่อ

ตานครับครับก็คือเขาเอาภาพผม

ไม่มีครับ อยู่อยู่มีประเด็นว่า

ผมกลัวครับนะครับเดี๋ยวไป

กับอสูรมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ
เอออสูรก็ต้องอยู่ส่วนอสูร
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระเอกต้องหล่อ
เสมอ ตามนั้น